สวัสดีค่ะ เมาทุกสิ่ง แซ่บจริงทุกเรื่องบันเทิง
ช่วงนี้ค่ะอยู่กับเราสองสาวนะคะ เรือนขวัญแล้วก็คุณเชอรี่ค่ะ
มาเริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะเป็นความน่ารักของคู่นี้นะคะ
สำหรับแดนกับแพตตี้ที่หลายคนลุ้นกันเหลือเกินว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดี
เพราะว่าคบหาดูใจกันมาตั้งนานแล้วนั่นเองนะคะ
แล้วก็เพื่อนในวงการเนี่ยก็แซงหน้ากันไปหลายคู่แล้วด้วยนะจ๊ะ
นี่แหละค่ะก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงเขาออกงานอีเวนต์เดี่ยวนะคะ
แพตตี้บอกว่าต้องรอลุ้นไปก่อน
แล้วก็เอ่ยชมฝ่ายชายกันด้วยว่ามีแววความเป็นคุณพ่อมากเลยนะ
ดูจากการที่ไปเล่นกับลูกของพี่บีมกวีเนี่ย
น้องฝาแฝดล่าสุดพี่แดนแล้วก็แพตตี้ควงคู่กันออกงานนะคะ
ก็เลยขอพูดถึงโมเมนต์สุดประทับใจแล้วก็น่ารักของกันและกันค่ะ

เอ่ยชมน้องแพตตี้กลางวงสัมภาษณ์ไปเลยค่ะ
บอกว่าคนนี้แหละเหมาะจะเป็นคุณแม่และคู่ชีวิตจ้า
ตอบไม่ถูกหนูก็อ๋อค่ะ ตอบสิว่าพี่
ช่วยขอไมค์หน่อย ก็ก็ได้ค่ะได้ เหมาะสิเหมาะมาก เหมาะ สุดๆ ใช่ใช่ใช่คือเราทั้งคู่นี่เหมาะกับแบบการใช้ชีวิตร่วมกันมากๆนะครับ
ไหวเพราะว่าเราแบบมันมีความเป็นคุณพ่อสูงอะ

ดูแลทุกอย่างได้เก่ง

ทีละคน ทีละคนถ้ามีนะ
นี่เอาจริงนะคุณผู้ชมนะฟังสัมภาษณ์เนี่ย

นี้น่ารักเหมาะอย่างที่พี่แดนบอกค่ะ
อะรอดูนะคะเตรียมตัวงานวันวิวาแล้วกันนะคะ